คุณผู้ชมครับคนร้ายครับเอาทองปลอมไปขาย
ใครจะรับซื้อคือไปขายที่ร้านทอง ร้านทองด้วย
ใช่แต่ทีนี้พอเขาไม่รับซื้อก็เลยก่อเหตุครับ

ก่อนสุดท้ายนั้นถูกตำรวจรวบตัวได้ครับ
เร็ว ปล่อยนะ ปล่อยดิไป เปิดประตูออกอะเดี๋ยวปล่อยหมาแล้วนะ เร็วๆออกไปก่อน ปล่อยแล้ว

คือเอาทองปลอมมาขายครับทางร้านเขาก็รู้นะฮะ

นายสมบัติแย่นรำอายุสามสิบสามปีคนนี้เนี่ยนะครับที่ก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าขอเงินแค่ยี่สิบบาทก็ได้ เอาขาย

เจ้าของร้านก็ยืนยันนะฮะว่าไม่ได้นะครับ
ก่อนจะเชิญให้ออกจากร้านไป

เอาท่อนเหล็กทุบตู้กระจกแล้วก็ขโมยไปนะครับ
เป็นแหวนทองคำรูปภัณฑ์หนักหนึ่งสลึงไปหนึ่งวงนะครับ
ต่อมาตำรวจครับไปตามจับกลุ่ม
หลังจากเดินถืออาวุธเนี่ยฮะอยู่ริมถนนนะครับ
ถืออาวุธมีดไว้ในมือครับบ่นพึ่มพำ
นะฮะ แล้วก็ เดินอยู่แถวหน้าวัดดอกไม้ครับ อืม ค่ะ

ซึ่งลักษณะของนายสมบัติเนี่ย

คล้ายคนเมานะครับเนี่ยชัดเจนเลยนะ

หลานชายของเจ้าของร้านทองบอกว่ามีชาวบ้านมาบอกว่า
เห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านครับ
จากนั้นก็ไปนั่งอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค
เห็นท่าทางมีพิรุธก็เลยไล่ให้ออกไปจากบริเวณวินมอเตอร์ไซค์นะครับ
ทีนี้นายสมบัติก็ไม่พอใจครับ
เอามีดขึ้นมาขู่แล้วก็ข้ามถนนมาที่ร้านเอาทองมาขาย

คนร้ายก็โมโหฮะคราวนี้ลงมือก่อเหตุดังกล่าวขึ้นครับ
เขาก็ยึกยักจะไม่ออกเขาบอกเอออย่างนั้นขอยี่สิบบาทละกัน

ขอขอเชิญออกนอกร้านก่อนละกันเพราะหมามันเริ่มเห่าไม่หยุดแล้วอย่างเงี้ยครับ

เหล็กที่เข้ามาจากไหน ไม่ไม่ทราบครับมันเป็นเหล็กได้
ตำรวจแจ้งว่าเป็นเหล็กสามเหลี่ยมก็ใช้ด้ามมาทุบก็เลยแตก
แล้วก็ได้แหวนไป หยิบไปวงหนึ่งแหวนหนึ่งสลึง

แต่ว่าผู้เสียหายครับพูดไม่รู้เรื่องเลย
วกวนไปมาครับก็มีการคุมตัวไว้ก่อน
แล้วก็จะตรวจหาสารเสพติด นะฮะในร่างกายนะทางผู้ก่อเหตุนะนะฮะที่จับได้เนี่ยนะครับ
สอบปากคำที่สอนอบางโพงพางนะฮะแต่ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าไม่มีบัตรประชาชนด้วยนะครับพูดจาวกวนนะฮะไม่รู้เรื่องนะครับ